เรื่องของคดีคุณตังโมคุณผู้ชมฮะ ความจริงเรื่องหนึ่งนะคือเรายังไม่รู้หรอกว่าคุณตังโมเสียชีวิตจากสาเหตุใดกันแน่แต่ ความจริงคือเรื่องของมือถือเนี่ยมือถือคุณตังโม อยู่ที่ใครใครส่งไปสรุปอยู่ที่บังแจ็คคนส่งไปคือข้างหลังพี่เบิร์ต
คนที่มาเปิดเผยคือทนายของคุณแม่ก็คือทนายเดชากิติวิทยานันท์โอ้โหเมื่อวานนี้ คือคือทนายเดชาต้องออกมาบอกแหละเ พราะว่าทนายเดชาเป็นคนถูกบอกว่ามือถืออยู่ที่ท่านแม่ เป็นคนพูด ครับ เออ
คราวนี้ท่านเผือกร้อนอยู่ในมือท่านก็ต้องออกมาบอก

ทนายเดชาก็ต้องไปถามคุณแม่เลยคุณแม่ส่งให้บังแจ๊กจริงไหมเนี่ย
ปรากฏคุณแม่ยอมรับกับทนายเดชา
และทนายเดชาก็เลยตั้งโต๊ะแถลงให้ผู้สื่อข่าวได้รับฟังกัน
แล้วก็บอกตามตรงนี้โอ้โหดูไมค์นักข่าวเพียบ
เพราะทุกสำนักจับจ้องไปที่ทนายเดชาว่า
คือหลังจากงานชาปนกิจคุณตังโมคุณแม่บอกขอพักสองวันใช่ไหม ค่ะ
ก็เลยต้องมาถามทนายเดชาทนายเดชาบอก
คุณแม่พนิดานี่แหละส่งมือถือของคุณแตงโมไปให้บังแจ๊กจริง
อ้างว่าบังแจ๊กจะเอารูปเอามือถือไปกู้รูปที่หายไป
ซึ่งเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของคุณตังโม
เพราะว่าคุณแม่ต้องการจะค้นหาความจริง
ว่าคุณแตงโมลูกสาวเสียชีวิตเพราะถูกฆาตกรรมจริงไหม
เพื่อจะขอกู้ภาพในมือถือแต่ตอนนั้นกู้ไม่ได้ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยไว้วางใจกลัวภาพที่ไม่เหมาะสมในมือถือคุณตังโม
มันจะหลุดออกมา ประกอบกับบังแจ๊กพูดจาสุภาพครับ
อันนี้เป็นคุณสมบัติที่คุณแม่พนิดาน่าจะชื่นชอบอยู่แล้ว
พอบางแจ๊กพูดจาสุภาพปากหวาน
ก็เลยทำให้คุณแม่หลงเชื่อส่งมือถือไปให้เมื่อสักสองสัปดาห์ก่อน

ว่าแม่ส่งไปให้บังแจ๊กมีค่าส่ง สองพัน กว่าบาท
ทนายเดชาบอกว่าเชื่อว่าคุณแม่เนี่ยทำคนเดียว
เพราะไม่ต้องการให้ความลับมันลั่วไหลครับ
เรื่องโทรศัพท์มือถือเนี่ยตอนนี้นะผมได้รับการยืนยันจากคุณแม่
เมื่อช่วงบ่ายเนี่ยนะครับได้มีการสนทนากัน
โทรกันอย่างเป็นทางการเนี่ยคือคุณแม่ยืนยันว่าอยู่ที่บางแจ๊ก
คือบางแจ๊กเนี่ยก็จะติดต่อมาอย่างคุณแม่
ติดต่อบ่อยจนเป็นเพื่อนสนิทกัน
วันหนึ่งก็โทรกันหลายครั้ง จนเป็นเพื่อนสนิท
คุยแล้วสบายใจคุณแม่มีความทุกข์เรื่อง แตงโมถึงแก่ความตาย

สังคมก็ตั้งคำถามคุณแม่ก็มีความทุกข์ใจ
มาแจ้งให้คุณแม่ทราบว่ามีพยานหลักฐานสำคัญที่สามารถ
จะพิสูจน์ได้ว่าแตงโมถูกฆ่าตาย เป็นคดีฆาตกรรมเออคุณ อะ
คุณแม่ก็อยากจะรู้ว่าลูกถูกฆาตกรรมจริงหรือไม่
ก็เลยหลงเชื่อแล้วก็ส่งให้กับบังแจ๊กไป

นี่แหละครับที่ทนายเดชาบอกกับนักข่าว
ว่านี่แหละคือสิ่งที่คุณแม่บอกกับทนายเดชา
ส่วนเมื่อวานนี้ทนายเดชายังบอกอีกว่า
เดี๋ยวรอรออีกวันสองวันคุณแม่จะออกมาพูดทั้งหมดเอง

แต่ว่าตอนนี้คุณแม่พนิดาปิดมือถือครับ

ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันไปสอดคล้องกับข้อมูลที่ทาง
ไทยรัฐทีวีของเราได้มาจากตำรวจ
มีมือมืดครับโพสต์มาจากเมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา
โดยมีอุปกรณ์ที่ใช้โพสต์มาจากคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน
เป็นการโพสต์แบบไม่ได้โพสต์ณตอนนั้นทันทีนะคุณผู้ชม
เป็นการตั้งเวลาโพสต์ไว้ครับเพื่อให้โพสต์นั้นเนี่ย
ปรากฏขึ้นในเวลาเช้ากลางวันเย็น
ให้มันตรงกับเวลาในไทยนั่นเอง
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ตอนนี้คนเขาเป็นห่วงกัน
คือบางแจ๊กเนี่ย กู้ภาพกู้ไฟล์ในมือถือเพิ่มได้แล้ว
แล้วก็ได้กลับคืนมาเ กือบหมด แล้ว สีอะไรคะ

แจ๊กอ้างนะขีดเส้นใต้เจ็ดแปดเส้นเลยนะสามเส้นไม่พอ
ว่าบางแจ๊กอ้าง อ้างบอกว่าที่บางแจ๊กทำทั้งหมดเนี่ย
ที่เขาโพสต์ที่อะไรเนี่ย แม่รู้และทนายเดชารู้
จริงไม่จริงเราไม่รู้แต่บางแจ๊กอ้าง
คุณจะเชื่อบาง แจ๊กหรือเปล่านะครับนะฮะ สีอะไรคะ
แต่เขาอ้างแบบนี้ไปดูกันครับ
นี่คือมือถือของคุณแตงโม ที่บางแจ๊กเนี่ยเอามาโชว์โดยยืนยันว่า
ขณะนี้โทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมอยู่กับเขาจริง
ตามที่คุณแม่บอกกับทนายเดชานั่นแหละ
ใส่เคสเป็นสีชมพูม่วงเขียวรูปหน้าจอรูปนี้ฮะ
เป็นคุณเบิร์ตกับคุณแตงโมครับ
แจ๊กเปิดไฟล์รูปให้ดูด้วยในมือถือของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
เป็น ชุด ภาพของคุณกระติก ที่ โบกมืออยู่ที่หัวเรือน่ะ ไม่ ต้อง อ่าดูอันนี้ ก็ได้
บางแจ๊กบอกนี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมเหมือนไหมใช่ไหม
สไลด์ให้ดูด้วยนี่โชว์ด้วยว่าฉันมี
แจ๊กบอกว่าคุณแม่ส่งมือถือมาให้จริง

เพราะแม่ส่งมือถือมาให้ช่วยกู้ภาพในเครื่องให้เท่านั้น
โดยตอนที่ได้รับมือถือจากคุณแม่มีภาพในเครื่องเพียงไม่กี่ภาพ
แต่สามารถกู้มาได้เกือบสี่หมื่นภาพ
และอยู่ระหว่างกู้ไฟล์ข้อมูลกลับมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์

นอกจากนี้บังแจ๊กยังยอมรับบอกมาตรงบอกว่า
ที่มีคนติดตามหนึ่งล้านห้าแสนคนโดยประมาณนั้น

นี้เป็นเพจของบังแจ๊กนะครับคุณผู้ชมทั้งหลาย
ซึ่งได้รับอนุญาตจากคุณแม่แล้วนะ
อันนี้อ้างอีกนะบางแจ๊กอ้างอีกนะลองฟังบางแจ๊กดูฮะ

เนี่ย อันเนี้ยเราโพสต์แต่ว่าเพจที่ทั่วไปเนี่ยเพจเล็ก ๆ เนี่ย
ตรงเนี้ยเราไม่ได้โพสต์อะไรทั้งนั้นอะ
ไม่มีการไลฟ์สดในเพจไม่มีการโพสต์คลิปอะไรต่างๆ นานาที่

จริงแล้วกระบวนการกู้ไฟล์ภาพจากโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโม
รวมไปถึงการโพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดีย

แม่ก็รู้ทนายเดชาก็รู้ขีดเส้นใต้อีกครั้งบางแจ๊กอ้างนะ
แต่ตอนแรกเนี่ยทุกคนปฏิเสธหมดไง
คุณผู้ชมครับเราย้อนไปฟังไปดูคำพูดของแต่ละคนหน่อยไหม

วันแรกครับที่สังคมเริ่มสงสัยเกี่ยวกับ
ว่าเป็นฝีมือบางแจ๊กหรือเปล่า
คุณแม่บอกว่าแม่เชื่อว่ากระติกเป็นคนทำจำได้ไหม
จำได้ไหม จำได้ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาวันแรกเลยที่มีการปล่อยของออกมา
ขอบคุณมากปุ้ยอีกสองวันต่อมาบางแจ๊กก็ออกมาปฏิเสธเสียงแข็ง
ว่าเขาไม่ได้เป็นคนโพสต์เขาไม่รู้เรื่อง
และยืนยันร้อยเปอร์เซนต์ว่าโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมนั้นไม่ได้อยู่ที่เขา
เพราะแม่บอกแล้วไงว่าโทรศัพท์มือถือของคุณตังโมอยู่ที่ทนายเดชา
คำพูดนี้พูดก่อนวันชาปนกิจคุณแตงโม

คุณแม่ก็ได้ออกมายอมรับกับทนายเดชาว่า
คุณแม่นั้นได้ส่งโทรศัพท์มือถือให้บังแจ๊กเอง
จนทำให้บังแจ๊กคราวนี้ก็ต้องออกมายอมรับอีกคน
ว่าโทรศัพท์มือถืออยู่ที่เขาจริงฮะนี่ฮะ

ถ้างั้นแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่ทนายตั้มให้ข้อมูลกับเราบอ กว่าลูกโปรไฟล์
มือถือของคุณแตงโมไปอยู่ที่บังแจ๊ก
คือเป็นเรื่องจริงนะคะ อืม
ใช่แล้วจริงทนายตั้มก็พูดอะไรมากกว่านั้นอีก

แจ๊กเปิดเผยด้วยว่างานนี้เขาไม่ได้ทำคนเดียวนะ
แม่รู้ทนายเดชาก็ร่วมด้วย
นี่ผมไม่ได้กล่าวหานะอันนี้บางแจ๊กอ้างนะ

กลัวอะไรอะกลัวคนบนเรือจะไหวตัว
ถ้าเขารู้ว่านี่น่ะมือถืออยู่กับบังแจ๊กแล้วเอาลองฟังอีกที
แจ็คอะคุยกับคุณแม่ว่าเดี๋ยวอีกสองวันอะ
เดี๋ยวหลังจากคดีน้องแตงโมไอ้ศพงานศพน้องแตงโมเสร็จแล้วอะ
อีกสองวันแถลงเขาดีกว่าให้เขารับรู้เลย
แต่ทนายเดชาเนี่ยรีบก่อนชิงไปพูดก่อนหิวแสงไง
แปลว่าเรื่องนี้สรุปง่ายๆคือตั้งแต่ส่งโทรศัพท์ไป
ทนายเดชารับรู้คุณแม่รับรู้คุณแจ๊คก็รับรู้ถูกไหมคะ

แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมตอนท้ายนี้เนี่ยบางแจ๊กเขาบอกว่า
เขาเนี่ยอยู่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา
อันนั้นไม่สำคัญเท่าบางแจ๊กบอกว่า

กำลังจะกลับมาประเทศไทยครับปุ้ย

เขาบอกว่าเขาจะมาเคลียร์ทุกคดีที่ถูกฟ้องร้อง
แล้วเขาเนี่ยเอามือถือกลับมาด้วยนะ
เอาโทรศัพท์มือถือคุณตังโมกลับมาด้วยนะ

พี่มิ้วกับพี่อุ๋ยถามทนายเดชาตรงเลยนะคะว่า

ทนายเดชาบอกว่าอันนี้ไม่ มั่นใจ ไม่ ยืนยันนะคะว่ามีการรับเงินกันจริงหรือเปล่า แต่ทนายเดชาบอกว่ามั่นใจว่าแม่เนี่ย แม่โคตรไทย ค่ะ ฮะ
จะถูกบังแสบเนี่ยหลอก หลอกว่าสามารถเนี่ยกู้ภาพที่โดนลบไปได้
มันมีภาพสองภาพที่ที่บางแจ๊กบอกว่า

นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่
ไม่ได้เครดิตบางแจ๊กนะนี่ท่านนี้ค่ะ
รู้ความจริงทั้งหมดว่า มือถือของคุณแตงโมลูกสาวของคุณแม่เนี่ย
ถูกส่งไปที่บังแจ๊กที่สหรัฐอเมริกาออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเลยค่ะ
ตั้งคำถามแม่แบบไหนอะขายมือถือลูกให้มิจฉาชีพ อืม
มิจฉาชีพ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มค่ะ
คุณผู้ชมเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะคะ
โพสต์เฟซบุ๊คค่ะถามคุณแม่ ระบุบอกว่าแม่แบบไหนครับ
ที่สามารถขายมือถือของลูกสาวให้กับมิจฉาชีพที่มีคดีมากมายในไทย
โดยให้เครดิตคนคนนั้นบอกสังคมว่าอย่าไปว่าเลย
แม่เห็นเขาเป็นคนดีเพราะเขาพูดเพราะ
จนทำให้ข้อมูลส่วนตัวของลูกสาวที่เสียชีวิตในโศกนาฏกรรมแสนเศร้า
ต้องหลุดออกไปอย่างไม่น่าให้อภัย ชาตินี้พอนะครับ
อยากขอไปถึงชาติหน้าเลยสงสารน้องแตงโมในงานชาปนกิจศพ
แม่บอกว่าชาติหน้ามีจริงขอให้คุณแตงโมเกิดมาเป็นลูกสาวแม่
ในขณะที่ทนายตั้มบอกว่าพอแล้วชาติเดียวพอ
อ่านโพสต์อาจจะยังไม่เห็นอรรถรสของทนายตั้ม
ต้องให้เจ้าตัวพูดเองเชิญชมค่ะ
คุณแม่ก็ออกมาปฏิเสธนะครับ
ออกมาปฏิเสธแล้วก็บอกผมว่าพูดไม่จริงพูดโกหก
วันนี้ก็เห็นแล้วว่า เรื่องราวต่างเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
นะครับ แล้วก็อาจารย์เดชาเนี่ยพูดถึงก็เป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะน่าสงสาร
ใครน่าสงสารนะคะ ฮะ เหรอคะ ครับ
นี่ถ้าเกิดว่าฟังบังแจ๊กเมื่อเมื่อสักครู่นะที่วิดีโอคุยกับคุณกั้งนักข่าวของเราเนี่ย
ไม่ได้เลิฟแล้วนะ เออ อ๋อ
แจ๊กบอกว่าคุณแม่อาจจะไม่ได้ให้ใช้ทนายเดชาต่อแล้ว

โอปาริเนที่ชอบที่ชอบคอฟเวอร์คุณเอ๋ปรินาค่ะ
เมื่อรู้ว่าแม่นี่แหละร่วมมือกับบังแจ๊ก
ปล่อยภาพคุณแตงโมออกจากมือถือของคุณแตงโมเองค่ะ
จักจัก งึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงักโอ้ยงึกงึกงักงัก มันเป็นงึก
งักงัก มันเป็นกะอึกกะอัก มันเป็นจึกจึกจักจัก มันเป็นอยากได้
สักกัก มันเป็นบ่คึกบ่
คัก ตึมตึมตึมตึมตึมตึม ตึมตึมตึมตึมตึมตึม ตึมตึมตึมตึม ต้องต้องต้องต้องต้องต้องต้องต้อง จังสี่มันต้องถอด จังสี่มันต้องถอด
จังสิมันต้องถอน

อาการงึกงักประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
หลังจากที่รู้ว่าคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ย

ไปให้บังแจ๊กถึงสหรัฐอเมริกานะคะ
คุณอีทชำนาญเจ้าของช่องอีสพารวยนะคะ
อีสานพารวยอีสานพาสวบขออภัย
พอเห็นข่าวแล้วก็อดรนทนไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ
คลิประบายความในใจถึงแม่เหมือนกันค่ะ
โอ้ยน้องปอเป็นคน อันบักบังเจ็ดนี่ก็คือกัน เจ้ามักเธอบอกคนเว้ามวนนั่นคอยถามเจ้าเนี่ย
โอ้ยน้องปอเป็นคนพูดเพราะ
แม่ให้อภัยเขาร้อยเปอร์เซ็นต์พะนะ
ตอนนี้เขาบ่ให้อภัยเจ้าจักเปอร์เซ็นต์
ติดลบหนึ่งพันแม่เอ้
แทนที่เขาทนทั้งประเทศเขาวิ่งเต้น
หาความยุติธรรมให้ลูกเจ้าของเจ้าของ

ซุมบ่ดีนั่นเอาไว้ เอาไว้

เอาข้อมูลน้องโมมาโพสต์อ๋อแม่ไม่รู้หรอกเพราะว่า
แม่ส่งโทรศัพท์ให้ทนายแล้ว

เขาไม่จะได้ไม่วุ่นวายกับแม่พันน่ะ

บักกว่ากูสีเน็กจักบาทเดี๋ยวกูศูนย์

ถ้าถ้าใครฟังภาษาอีสานออกจะ

มาก เอออีสานพาแซ่บนะคะ อีสานพาแซ่บ
อดีตนักร้องแจ็คจิลที่ผ่านตัวเองมาเป็นกูรูด้านกุมารทองค่ะ

ใครที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีแตงโมเนี่ย
มีแต่พังทั้งนั้นเลยนะคะ
ทีนี้ลองดูหน่อยนะคะว่าระบุว่าข้อความว่ายังไง
บอกว่าเธอจากไปแล้วเหลือไว้แต่ความทรงจำดีสวย

ใครที่เข้ามายุ่งวุ่นวายมีแต่พังแม้แต่คนที่ไว้ใจได้สุด
สุดท้ายก็กลับเป็นหน้ามือหลังมือ
ผมใช้จิตสื่อถึงน้องได้ตอนนี้เธอไปอยู่ดินแดงของพระเจ้า
จากเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายคนที่อยู่คนที่เข้ามายุ่งจะเดือดร้อน
แม้คนที่บอกว่ารักรักรักรักก็ไม่สามารถมางานชาปนกิจเธอได้
ตอนนี้ก็เจอมรสุมใหญ่ที่กำลังจะกลับมาแชร์กันเละยิ่งกว่าละคร

คือพอมีการเปิดเผยว่าคุณแม่พนิดาเป็นคนส่งมือถือไปให้บังแจ๊กเนี่ย
แล้วเราก็รายงานไปว่าคนเริ่มจะทัวร์ลงคุณแม่

แต่คุณหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับท่านโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ก็ จริงๆบอกว่าอย่าเพิ่งไปตำหนิคุณแม่เลย นี่
คุณแม่อาจจะยังมีความสงสัยยังคล่องใจการเสียชีวิตของคุณตังโม
ซึ่งในคดีนี้คนที่ออกมาให้ข้อมูลบ้างออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยบางคนอาจจะหวังดี
บางคนอาจจะหวังอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าค่ะ
เมื่อวานนี้ลองคุยกับคุณหมอจิตวิทยานะครับ
คุณหมอบอกว่าการที่แม่ทำแบบนี้แสดงว่าลึกแล้วคุณแม่เองก็ยังติดใจประเด็นการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะ
เดี๋ยวรอดูเห็นบอกว่าอีกวันสองวันคุณแม่น่าจะมาแถลงด้วยตัวเองนะเรื่องนี้นะครับ
เดี๋ยวก่อนจะดูเรื่องของปฏิญาบนบนเพจคุณตังโมต่อนะครับ
เดี๋ยวผมขอขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรก่อนนะฮะ

ถึงแม้ว่าจะมีการเปิดเผยว่ามือถืออยู่กับบังแจ๊ก ครับ
และบางแจ๊กก็น่าจะเป็นแอดมินเพจนี่แหละ
ล่าสุดมีการโพสต์เป็นภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ
คล้ายกับว่ากำลังทำการกู้ภาพอยู่
ที่ส่งภาพไม่เหมาะสมของคุณตังโมไปให้คุณกระติก

เขาบอกว่าวีดีโอคอลจำได้ใช่ไหมที่คุณกติกไปให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส
แล้วก็คุยระหว่างคุยอยู่กับนักข่าวเนี่ย

เพจนี้เขาชี้แจงว่าตอนนั้นมันเป็นการโทรส่วนตัว

แต่ต้องการจะกดดันคุณกระติกให้พูดความจริงออกมา

ใครต้องรับผิดชอบเหรออันนี้เขาตั้งคำถามไว้

แจ๊คหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศ ทำไมต้องร้อนตัวขนาดนั้นน่ะ
หรือมีใครกลัวว่าจะมีคลิปอะไรในมือถือคุณแตงโมที่มันจะไปเชื่อมโยงเหตุการณ์ได้อีกหรือเปล่า
โดยภาพเดียวกันนี้ครับคุณผู้ชม มันไปโดนแชร์ในอีกเพจ
ถูกคลุมหัวแบบนี้ฮะ อันนี้ตัดต่อแล้วล่ะ อันนี้ใครเห็นก็น่าจะรู้นะว่าตัด ต่อแล้วอืม ครับ
ไอ้เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชม ไปถามผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าตำรวจไซเบอร์โดยท่านพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงครับ
ท่านบอกว่าได้เตรียมเรียกคุณแม่คุณตังโมและบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนเพิ่มเติมแล้ว
โดยไม่ต้องรอให้คุณแม่เข้ามาแจ้งความ เนื่องจากว่าคุณกระติกได้เข้าไปแจ้งความให้ตรวจสอบมาแล้ว
ว่าคดีนี้ตำรวจไซเบอร์ดำเนินการได้เลย
ดำเนินการได้ทันทีเพราะถือเป็นคดีในโลกออนไลน์
อยู่ในขอบเขตหน้าที่ความรับผิดชอบของตำรวจไซเบอร์อยู่แล้วครับ

อย่าเพิ่งไปไหนนะอยากจะให้ดูข่าวต่อไปนี้
เพราะว่าแซ่บจริงเมื่อวานนี้
เป็นวิวาทะเดือดระหว่างโคนันเมืองไทยอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กับกระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ สุดๆค่ะโอ้โฮ
สุดไหม สุดใครไม่ได้ดูมาดูความสุดและความแซ่บ สุดจริง
เริ่มต้นที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย แล้วก็บอกว่าโฟนอินหาคุณกระติกอิสลินหน่อยได้ไหม
อดีตผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม เพื่อให้มาพูดมาคุยกัน เอามันกลางรายการเลย
ชี้แจงในหลายประเด็นที่นายอัจฉริยะข้องใจสงสัยคุณผู้ชมครับถ้าเวทีนี้
เป็นมวยมีการแลกหมัดกันฮะประเด็นแรกนะเป็นภาพที่คุณกระติกถ่ายบนเรือ
เวลาสี่ทุ่มสิบสามนาทีเนี่ยที่สภาพระรามแปด ถามว่ามีการแก้ไขเวลาไหม
คุณกติกยืนยันว่าถ่ายที่สะพานพระรามแปดแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเวลาเพราะทำไม่เป็น
แล้วคุณแตงโมก็เป็นคนถ่ายอีกทั้งเนี่ยไอ้ข้อมูลนี้ส่งให้ตำรวจตรวจสอบแล้วไง
ว่า ความจริงภาพนี้ ถ่ายตรงวัดประสาทบุญญาวาสไม่ใช่สะพานพระรามแปดฮะ
ภาพนี้ คือ
อาจจะไม่ได้ตัดต่อหรอกแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเวลา
เนี่ยเนี่ยภาพนี้
คุณกระติกตอบว่าไม่มีเรื่องเสียใจบนเรือ
ส่วนประเด็นที่น่าสนใจอยู่ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ช่วงนี้มีการเปิดภาพ ต้องหันไปเลยหันไปแล้ว
ว่ามีคนยืนที่หัวเรือ ซึ่งคุณกระติกบอกว่าไม่ใช่เธอนะ ในวงกลมนั้นน่ะในวงกลมนั้นน่ะเนี้ยน่ะเนี้ยน่ะ คือปอกับแตงโมฮะ

เป็นการยืนคุยกันเสียงดังขออภัยนะครับมีคำว่า

ขออภัยจริง ไม่รู้จะอธิบายคำนี้ยังไง อ่าขออภัยนะฮะคุณผู้ชมฮะ มีตัวเงินตัวทอง ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะของเพื่อนคุยกัน แล้วตะโกน แหกปากใส่ กัน อ่าแล้วก็แล้วก็หลัง หลังกระติกตรงจับนะ
แล้วแตงโมก็ยืนเท้าไหล่ปออยู่ไปฟังครับ
นั่งอยู่นั่นน่ะข้างล่างนั่นน่ะ ที่ นั่งติดคือฝั่งนู้นริมนู้นนะคะ อันนี้อันนี้อัน นี้

ยืนเท้าไหล่อยู่ ถ้าช่วงเวลานั้นยืน

มึงอีกมึง เป็นอะไรอย่างเงี้ยจำช็อต นั้นได้ เออเออเออเอออาเฮียบอก อาเฮียอา
เฮียปออะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออ เออ เออเออ อะไรเฮียปอยตัด เออมึงเป็นอะไร มันก็ ตะโกนไงตะโกนแหกปากใส่กัน

ขอถอนคำพูดเป็นสลัดก็แล้วกัน

คือคุณกติกพูดชัดเจนนะว่าด่ากัน

ข้อมูลเหล่านี้มันไม่เคยออกมาจากปกติเลยนะ
ใช่นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเหมือนหลุดกลางรายการ
ทีนี้กลับมาตั้งหลักถามต่อว่าเอ๊ะ
แล้วไอ้ภาพที่คล้ายๆกับว่าเหมือนใครเอาขวดอะไรตีหัวใครอะ มัน มันเอากลับมาเชื่อมโยงกันได้ไหมอะแล้วถ้าเกิดว่ามันมีการทะเลาะกันบนเรือจริงๆมันอาจจะเกิดเหตุอะไรบนเรือหรือนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
จากนั้นคุณกระติกถามนายอัจฉริยะถึงประเด็นที่ นะฮะ มี ไหมล่ะคุณอัจฉริยะไอ้หลักฐานที่บ่งชี้ว่าเป็นฆาตกรรมฆาตกรรมเห็นพูดทุกวันเนี่ย โดยระบุว่าถ้ามีคลิปที่บอกว่าเป็นฆาตกรรมเนี่ยให้เปิดมาเลยกระติกนั่งอยู่ซ้าย มือ
ไม่ได้ใจร้อนนะคนรออยู่ทั้งประเทศ
อย่าทำให้แฟนคลับผิดหวังนี่คุณกติกนะฮะ

เขาให้อย่าทำแล้วทิ้งไปแบบเมื่อก่อน
แล้วเมื่อนายอัจฉริยะบอกว่าปากดี
คุณกติกสวนเลยไม่ได้ปากดีแก่กว่าพ่อหนูอีก
พ่อบอกว่าไม่ให้ล่วงเกินผู้ใหญ่

โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมครับ แซ่บจริง
หลังจากนั้นจบรายการแล้วคุณอัจฉริยะมาให้สัมภาษณ์อีกนะระบุว่า
ได้ข้อมูลหลายอย่างที่เป็นประโยชน์
แล้ววันนี้เนี่ยจะไปยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมกับอายการนนทบุรี
ในประเด็นการสร้างหลักฐานเท็จเพื่อขอให้สอบเพิ่มเติม
ส่วนช่วงบ่ายจะเดินทางไปที่กองปราบปราม
เพื่อแจ้งความคุณกระติกว่าให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานครับ
อย่างที่ปุ้ยบอกฮะข้อมูลในส่วนเมื่อกี้
ที่ว่าใครอยู่หัวเรือพูดอะไรอะไรยังไงแบบนี้
และที่เราจะต้องสื่อให้เห็นว่าเขาพูดอะไรกัน
เพราะว่ามันเป็นการทะเลาะกันหรือเปล่า

หรือเลยใช้คำแบบนี้
นี่แหละฮะเป็นสิ่งที่เราก็เพิ่งรู้เป็นวันแรก

ว่ามีการโต้เถียงกันบนเรือด้วยนะ
คือจำได้ไหมในรายการโหนกระแสครั้งนู้น
แรกเลยที่เอาคลิปคุณแตงโมร้องเพลงไปอะไรอย่างนี้
คือแก๊งห้าคนบนเรือเนี่ยพยายามจะบอกว่านี่ไง
ทุกอย่างก็สมูทเรียบสงบ

แต่วันนี้มานะวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะคะ
ที่คลองสี่รังสิตอีกรอบหนึ่งนะคะเมื่อวาน
นี้เจ็ดโมงเช้าค่ะทางเจ้าหน้าที่ของคริสตจักรเนี่ยก็เข้าไปเก็บอัฐิของคุณแตงโมจากเตาเผานะคะตั้ง
แต่เจ็ดโมงเช้าเลยนะคะมีการนำห่อผ้าใส่ผ้าสีขาวติดป้ายชื่อ แล้วก็เขียนไว้ว่าอัฐิของคุณแตงโมภัทรธิดา
พัชรวีรพงศ์ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าอัฐิของคุณแตงโมเนี่ย
แบ่งออกเป็นสองส่วนเพื่อรอให้ญาติเนี่ย
รับในวันเสาร์นี้เบื้องต้นทางญาติบอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
ฐิส่วนหนึ่งจะนำไปลอยอังคารแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย
จะนำไปเก็บคู่กับคุณพ่อโสพลพัชรวีรพงศ์ที่ช่องหมายเลขเก้า
ภายในอาคารกะตะเวทิตาระเบียงอาลัย
อะส่วนบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งค่ะ
บางคนก็เรียกว่าท่าเรือพัทรธิดานะคะ
แม้ว่าพิธีชาปนกิจร่างของคุณแตงโมจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
แต่ปรากฏว่าเนี่ยคุณผู้ชมก็ยังมีแฟนคลับของคุณแตงโมนะคะ
นำดอกไม้ไปวางที่ท่าเรือเพื่อไว้อะไรให้กับคุณแตงโมอย่างต่อเนื่อง
โดยมีกระแสข่าวด้วยนะคะว่ากลุ่มแฟนคลับของคุณแตงโมเนี่ย
ที่จะทำบุญเลี้ยงพระให้กับคุณแตงโมครบรอบหนึ่งร้อยวัน
กับการจากไปของคุณแตงโมที่บริเวณท่าเรือตรงนี้ด้วยค่ะ
เห็นไหมคะว่าคนรักเธอมากแค่ไหนแตงโมพัทรธิดานะคะ